นี่คือภาพที่ มีการประชุม รัฐสภา ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ประธานรัฐสภาในชวนหลีกภัย ได้เรียกประชุมนะฮะ
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการชุมนุมที่เกิดขึ้น
และข้อเรียกร้องหนึ่งก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แต่ว่าตอนนี้สภาปิดนะฮะจะเปิดหนึ่งพฤศจิกายน

แต่ว่าควรจะเปิดขึ้นมาอย่างเร่งด่วนในช่วงเวลานี้

ใช้เวลาประชุมกันประมาณสามชั่วโมงนะครับ
ที่ประชุมทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ
สสตัวแทนพักการเมืองต่าง
มีมติร่วมกันเห็นควรว่า
ควรจะให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น

ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องนั้น
ก็ให้รอคณะกรรมธิการที่เขากำลังศึกษาอยู่
ให้ไปเร่งสรุปรายงานร่างแก้ไขหกฉบับ

ให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ส่วนร่างที่เจ็ดเป็นร่างของทางไอลอร์

เพื่อจะได้นำมาพิจารณารวมกันในคราวเดียว
สภาผู้แทนรัศดรเราเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วก็เป็นการ
ทุกหน่วยงานว่าเรามีความจริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของบ้านเมือง
ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อย่นย่อเวลาก็ท่านประธานจะเสนอเองให้รัฐบาลเปิดเอง ซึ่งอันนี้ก็ ที่ตรงกันอีกประการหนึ่งก็คือ ถ้าเปิดได้
ก็ได้ แม้จะมีเวลาเพียงไม่มาก

ทุกคนก็เห็นว่าเวลามีค่ามาก

เวลาเราจึงไม่ใช่ว่าจะเป็นข้อที่เราจะต้อง

ถ้าเปิดแล้วเนี่ยจะพูดอะไร
เรื่องอะไรอันนี้ก็ได้พูดกันเยอะ

ก็เป็นเรื่องที่จะต้องหยิบยกมาพิจารณา

หรือจะยกเลิกก่อนหน้าเปิดสมัยประชุม

อันนี้เป็นสมาชิกส่วนหนึ่ง

ก็ ควรที่จะต้อง

แต่ว่าสมัยสามัญเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดหนึ่งพฤศจิกายน

รัฐธรรมนูลเนี่ยจะให้คณะกรรมธิการ
ของทางรัฐสภาที่ศึกษา

เร่งศึกษาให้เสร็จภายใน ยี่สิบสอง ตุลาคม

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้อง

หรือว่าทางเพื่อไทยคุณสุธินคลังแสงบอกว่า

หรือว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก่อน

ลาออกก็ต้องไปเลือกนายกกันใหม่

ตามระบบรัฐมนูลที่มีอยู่ในปัจจุบัน
หรือต่อให้รัฐบาลยุบสภา

เขาก็บอกว่าเอาเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูลก่อน